รู้ผิดไหม

ตรงคืนนี้ตามต่อศึกแห่งสงฆ์
กับอีกหนึ่งมุมมองปมแต่งตั้งสังฆราช
จอมขวัญเหลาเพชรจะถามตรงๆหลวงพี่น้ำฝน